เอาเหตุการณ์นี้ที่มุกดาหารนี่เด็กผู้ชายวัยสิบแปดปีก็ต้องมาเสียชีวิตเพราะถูกแทงเหมือนกัน
ค่ะนะสืบเนื่องมาจากเรื่องหึงหวงเหมือนกันแต่ว่าน้องที่เสียชีวิตเขาไม่เกี่ยวด้วย
อืมเขาไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรด้วยบังเอิญอยู่ตรงนั้นพอดีถูกแทงจนเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา แต่เป็นภาพนิ่ง นะจุดหอพักที่มีห้องพักอยู่ตรงเนี้ย ค่ะ
จุดที่เกิดเหตุ จะเห็นกลุ่มคนเหล่านี้นะครับท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะในเชนนี่นะฮะ
ที่เป็นกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สี่คนด้วยกันนะครับมีในเชนสุวรรณมงคลอายุสิบเก้าปี
ในสิงห์ศรีสันงามอายุสิบเก้า นายวรมัญญาหยีอายุสิบเก้าและนายวศินอายุสิบแปด
ร่วมกันทำร้ายร่างกายนายเกริกฤทธิ์ชื่อเล่นชื่อเออายุสิบแปดปี
จนเขาเสียชีวิตแทงเขาเสียชีวิตนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นในหอพัก
ซอยตาดแคนสิบเก้าถนนตาดแคนตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
คือมีดที่แทงเข้าไปเนี่ยมันเข้าหน้าอกซ้ายของน้องเอเกริกฤทธิ์พอดีนะครับ
จนเขาเสียชีวิตนะครับแทงเขาแล้วเนี่ยยังหิ้วปีกลากเขาออกมา
จากห้องพัก แล้วมารุมทำร้ายต่ออีกตรงเนี้ยฮะ
ลานหน้าหอพักเนี่ย จนเขาเสียชีวิตจมกองเลือด
แต่คนที่แทงเนี่ยมือมีดเลยที่แทงเนี่ยนะคือในเชนค่ะนะฮะ
นี่นะครับนี่คือกลุ่มผู้ต้องหานะครับท่านผู้ชมครับ
ในเชนนี่คือมือแทงเหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งสามสิบเก้านาทีนะครับ
จนถึงตีหนึ่งสี่สิบสองนาทีเหตุการณ์ประมาณสักสามสี่นาที
ของคืนวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ในท้องที่ของตำรวจสภเมืองมุกดาหารนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ศพของเอที่เสียชีวิตเนี่ยถูกส่งไปชนะสูตรนะฮะ
ทางครอบครัวก็รับศพมาประกอบพิธีทางศาสนาแล้วตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้
ทางเจ้าของห้องพักที่เกิดเหตุเป็นหญิงสาววัยสิบเก้าปีนะฮะ
ชื่อนางสาวพิมระวีนะครับอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
พิมระวีบอกว่าวันนี้เธอมางานศพมางานศพของเอนะ
ระวีบอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าเธอยอมรับว่ารู้จักกับมือแทง
ก็คือในเชนจริง แต่แค่คุยกันไม่ได้เป็นแฟนกันด้วย ค่ะ
ที่ผ่านมาเชนเนี่ยเวลาเมาเหล้าชอบหาเรื่องคนอื่นตลอด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันก่อนที่หน้าหอพักของเธอเนี่ย
มันเกิดจากความเข้าใจผิดเชนเนี่ยเหมือนกับ พยายามจะมาพูดคุยกับเธอ
แต่ว่าเธอเนี่ยไม่คุยด้วย นะ ทางพิมพ์ระวีบอก เธอไม่คุยด้วย ผู้ ก่อเหตุสองคนมามา ดึงตัวมาออก
ทีนี้พอเชนมาที่หอเนี่ย คงจะเห็นว่า มีเอเนี่ยเขาอยู่ที่นี่
ก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าเอเนี่ยจะมาจีบเธอ ค่ะ
ก็เลยลุมทำร้ายนี่ฮะ เธอเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเธอเนี่ยกับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่ง
แล้วก็น้องเอ และเพื่อนผู้หญิงอีกสองคนรวมเป็นห้าคน
ออกไปกินข้าวกันมีดื่มสังสรรค์เล็กน้อยเสร็จแล้วกลับมาที่ห้องต่อ
ก็มานั่งสังสรรค์กันมาเล่นเกมกันโดยเปิดประตูห้องเอาไว้ด้วยนะ
ไม่มีการทำอะไรเกินเลยกันเลย จากนั้นในเชนมากับเพื่อนสามคน
มาถึงเนี่ยมาที่ห้องเธอ เธอก็ จะออกไปคุยด้วยนะ
เพราะเห็นว่าเพื่อนเชนเนี่ยถือขวดอยู่ในมือ แล้วเชนเนี่ย
ไปว่าประมาณว่ามาทำอะไรนะคือมาว่าเพื่อนเธอมาทำอะไรที่นี่
จังหวะนั้นเพื่อนของเชนก็พูดว่าใครก็ได้วันนี้ใครก็ได้
ก่อนที่หนึ่งในนั้นเนี่ยจะใช้ขวดตีหัวเพื่อนผู้ชายของเธอก่อนเลย
นี่นะฮะ แล้วน้องเอ เกริกฤทธิ์ ผู้ตายเนี่ย ก็พูดขึ้นมาว่า
จะมาตีกันในห้องนี้ไม่ได้นะ จะมาตีกันได้ยังไง
พอสิ้นเสียงท่านแหละเชนเนี่ยตรงเข้ามาหาเอ
แล้วใช้มีดแทงเข้าที่อกเลยนะฮะเข้าอกด้านซ้ายนะครับ โอ้โห
แล้วก็ดึงตัวเอเนี่ยออกมาตรงนี้ลานหน้าหอ
แล้วก็ทำร้ายแบบสี่รุมหนึ่งทั้งที่เขาถูกแทงไปแล้วนะฮะ

ในจังหวะที่หนูจับ คนแทงไว้มันมีเพื่อนอีกคนนึงที่ตัวใหญ่เอาขวดไปฟาดหัวพี่อีกคนนึงจนหัวแตกค่ะ
คนนั้นเปิดก่อนและหลังทีนี้
น้องน้องหนูน้องคนที่ตาย
ลุกขึ้นมาบอกว่า จะมาตีกันในห้องแบบนี้ไม่ได้นะ ค่ะ
คนแทงก็พุ่งพุ่งเข้าไปเลยค่ะ
ที่แรกชกต่อยกันก่อนค่ะ และได้ได้ลงมือใช้อาวุธค่ะ
แทงตรงแถวอกข้างซ้ายน้องแถวราวนมค่ะ
มีแผลเดียว แทงอยู่ในห้องเลยค่ะแล้วออกกันออกกันออกมาตีกันข้างนอกอีกค่ะลากลากเอไป เป็น เหมือนลุมลุมค่ะลุมสีลุมหนึ่ง

พ่อของน้องเอที่เสียชีวิตนี่ฮะ
ไปตามความคืบหน้าคดีของลูกชาย
ที่สพเมืองที่มุกดาหารนะครับ

คุณพ่อคุณแม่ของน้องเอบอกว่าเสียใจมาก
ลูกชายต้องมาจากไปแบบไม่ทันได้ลากันเลย
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
กลุ่มผู้ก่อเหตุถือว่าลงมืออย่างโหดเยี่ยมมาก
ตอนนี้ที่ต้องการมากที่สุดก็คือคลิปจากกล้องวงจรปิด
คือเจ้าของหอบอกว่าให้ตำรวจไปหมดแล้ว
แต่ทางคุณพ่อคุณแม่ของผู้ตายบอกว่า
อยากได้คลิปมาเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
เผื่อตามความคืบหน้าทางคดี
เราก็ได้เป็นภาพนิ่งมาตรงนี้นี่นะฮะ
จะเห็นว่ามีใครกี่คนกี่คนที่ก่อเหตุ
ซึ่งตำรวจเองเนี่ยบอกว่าตอนนี้ก็ได้หลักฐานตรงนั้นมาแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับที่บอกกับคุณพ่อคุณแม่ของผู้ตาย
ในคลิปกล้องวงจรปิดเนี่ย
จะเห็นผู้ก่อเหตุขี่รถกันมาสองคัน
เข้าไปในห้องของหญิงสาวที่เป็นเพื่อนของผู้ตาย
ไปถึงเข้าห้องเขาเลยเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ปิดห้องเอาไว้นะครับ
เข้าไปก่อนสองคนไปตีหัวผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในห้อง

ทีนี้พอน้องเอเขาจะมาห้ามเนี่ย
ก็เลยถูกแทงใส่เข้าไปผลชนะสูตรออกมา
คุณพ่อบอกว่าแพทย์บอกว่าผลชนสูตรศพของลูกชาย
ไอ้ที่แทงเข้ามาหน้าอกข้างซ้ายเนี่ย
มันตัดคั่วหัวใจพอดี

แทงลูกแล้วเนี่ยยังลากลูกออกมาตรงลานหน้าหอพัก

ซึ่งตอนนี้พ่อบอกว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่ามาทำลูกชายพ่อทำไม
ทั้งที่ลูกชายพ่อไม่เคยมีปัญหากับใคร
อยากจะคุยกับผู้ต้องหาเหลือเกินว่ามาทำลูกชายพ่อทำไม
ที่ลูกชายไปนั่งสังสรรค์กับเพื่อน
แล้วกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้น่าจะมีปัญหากับเพื่อนของลูกชายหรือเปล่า
หรือไม่ก็คิดว่าลูกชายเนี่ยมาจีบหญิงสาวเจ้าของห้องหรือเปล่า
ซึ่งครอบครัวกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมทางด้านคดี

เพราะฉะนั้นตอนนี้จะไม่เผาศพลูกชายจนกว่าคดีจะคืบหน้า
ครับกล้องวงจรปิดมันมันมีอยู่ฮะ

ไม่ให้เรานะครับแล้วก็

อะไรไปดูหน้า
โทษ ผมอยาก
ดูหน้านะ

หรือยังจับไม่ได้ครับ

ถ่ายครับ ใครไม่ให้ถ่าย
ตำรวจครับเขาไม่ให้ถ่าย

เหตุผลว่ามันเป็นมันเป็นสิทธิ์ของตำ

ถ่ายก็ได้ผมถามว่าอ่า
อ่า
ให้เอานักโทษออกมา
ทำทำแผนประกอบ
คำรับสารภาพได้ไหม ครับ

ผมว่ามันต้องมีอะไร

กลุ่มวัยรุ่นกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมทางด้านคดีจะคืบหน้า

ไม่เผาครับถ้าว่าคดีไม่คืบหน้า
ก็จะไม่เผาศพลูกครับ
ปีกออกมาเลยครับ
สงสัยน่าจะไม่รอดตั้งแต่แทง

ศพเมื่อวานนี้ฮะ
ขั้วหัวใจเลยนะครับ
กลุ่มวัยรุ่นกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมทางด้านคดีจะคืบหน้า

อยากรู้ว่าผู้ต้องหาเนี่ย
กับที่บอกว่าจับได้แล้วเนี่ยคือใน
คลิปเนี่ยถ้าเราดูจากภาพนิ่งมันจะมีสี่คนอ่า
มันที่จับได้เนี่ยมันใช่ไหมมัน
ถูกคนหรือเปล่ามันได้ทั้งสี่คนครบหรือยัง
อยากจะเห็นหน้าผู้ต้องหาแต่ว่า
ที่ตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่
ทำแผนเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะ ใช่เป็นสิทธิ

ถ้าเขาจะไม่ขอไปทำแผนนะครับถ้า
ลุงของผู้ตายบอกเหมือนกันนะครับบอกว่า
หลานชายไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการทะเลาะ
วิวาสหรือว่ามีปัญหากับกลุ่มผู้ต้องหาเลยนะครับคืนวัน
เกิดเหตุแค่ไปกับเพื่อน สุดท้าย ค่ะ
ต้องถูกทำร้ายจนเสียชีวิตทั้งทั้งที่หลานชาย
เป็นคนขยันไม่เคยมีปัญหากับใคร
เรียนอยู่ชั้นมหกเดี๋ยวจะจบแล้ว
นะคือเป็นเด็กที่กำลังเติบโตจะมีอนา
คตสุดท้ายต้องมาเสียชีวิตเพราะเรื่องแบบนี้เนี่ยฮะ ใช่
ค่ะแล้วก็เหตุการณ์มันโหดร้ายไงคะ
เมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอไปเนี่ยเรา
ก็พาดหัวข่าวเอาไว้ในลักษณะที่ว่าล่า
ออกมาฆ่าลากออกมา
ฆ่าแต่พอเห็นภาพจากกล้องวงจร
ปิดจริงแล้วเนี่ยนะมันไม่ใช่
ลากออกมาฆ่าคือฆ่าเขาตั้งแต่ในห้อง

เราไปที่หมู่บ้านตูมหวานที่มุกดาหารเป็นบ้านของในเชน
พยายามจะไปคุยกับคนในครอบครัวค่ะ
พอไปถึงก็เป็นลักษณะของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์น่ะนะคะ
แต่พอเราไปถึงเขาก็ปิดร้านอะนะ
ก็เลยไปถามคนในร้านเป็นผู้ชายอายุสักห้าสิบกว่า
ก็พยายามจะถามว่าเป็นญาติของในเชนหรือเปล่า
เขาก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่พ่อไม่ใช่ญาติ
ขอปิดร้านก่อนปวดท้องจะเข้าห้องน้ำ

ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับทีมข่าวของเรา
แต่ทีมข่าวของเราบอกว่าเอ๊ะแต่เห็นหน้าผู้ชายคนนี้

เขาขอไม่ให้ข้อมูลแต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะคะ
ไม่เป็นไรค่ะทีนี้ค่ะเราก็ได้ข้อมูลจากญาติของในเชนค่ะ
นางวาดนะคะอายุเจ็ดสิบสี่
บอกว่าจริงแล้วเชนเป็นเด็กดี

มสามไปเรียนในตัวเมืองมุกดาหาร

แค่ไม่รู้สาเหตุว่ามันคืออะไร
ครอบครัวหลานก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟัง
หลานมีพี่ชายเป็นตำรวจค่ะ

แต่ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือน้องอะไรขนาดไหนหรือเปล่า
แต่ก็แค่บอกให้ฟังว่าเป็นตำรวจ
ด้านผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่หวัน
บอกว่าเชนเคยมีปัญหากับคนอื่นในหมู่บ้านเหมือนกันนะคะ
เวลามีงานประจำปีทีไรก็มีปัญหาตลอด
แต่มันก็ไม่ถึงขั้นรุนแรงไปแทงใคร

เมาเหล้าเมายาเป็นประจำด้วยค่ะอุ้ย
ก็จะไปเยี่ยมเชนก็เพราะว่าพ่อของเชนมาชวนไป
แต่เชนเขาก็จริงแล้วเป็นคนนิ่งเฉยนั่นแหละ
แล้วเขาก็ไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าเขาทำไปเพราะอะไรยังไง
แต่ญาติมาเล่าให้ฟังว่าเขม่นกันในร้านเหล้านะ
มันเป็นเรื่องของการเขม่นกันในร้านเหล้า
แล้วก็ตามไปที่ห้องแล้วก็ไปลงมือก่อเหตุ

แล้วก็จะแสดงความรับผิดชอบกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ข้างนั่นแหละ ตำรวจสพเมืองมุกดาหารบอกว่าตำรวจจะทำงานอย่างตรงไปตรงมาให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ
ที่บอกว่ามีพี่เป็นตำรวจอะไรอย่างนี้มันไม่เกี่ยวนะมัน
ไม่ได้มาช่วยเหลือทางคดีอะไรได้
ตอนนี้หลักฐานที่เก็บได้จากที่เกิดเหตุมันอยู่ในสำนวนหมดแล้วค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ

หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ให้ญาติของผู้เสียชีวิตสบายใจได้ว่าจะทำงานอย่างตรงไปตรงมาให้ความเป็นธรรมแน่นอน
อันนี้ผู้กำกับสพเมืองมุกดาหารยืนยันแบบนี้
ส่วนคนที่ก่อเหตุนะคะก็จะแจ้งข้อหาทั้งหมดนะคะ
ตำรวจบอกว่าทั้งสี่คนเลยนะคะที่เห็นในภาพแบบนี้ค่ะ
ความผิดก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ร่วมกันเข้าไปในเคหสถานของผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
โดยมีอาวุธหรือโดยร่วมการกระทำความผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไปในเวลากลางคืน
แล้วก็มีเรื่องของการพามีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรด้วยค่ะ
แสดงว่าได้ตัวหมดแล้ว นะฮะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ตามที่เขาให้ข้อมูลกันนะครับบอกว่ากลุ่มผู้ต้องหากับทางกลุ่มของผู้ตาย
น่าจะไปคำเมนต์กันมาจากร้านเหล้าหรือเปล่า เราได้ข้อมูลจากทางร้านเหล้านะครับ
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาไปนั่งดื่มกินกันในคืนวันเกิดเหตุจริงแต่ที่ร้านบอกว่าตอนที่มาที่ร้าน
ก็ไม่เห็นว่าจะทะเลาะหรือว่าเขม่นอะไรกันนะครับไม่มีการยั่วยุท้าทายอะไรด้วย
แต่ว่าก่อนหน้านี้ทั้งสองฝ่ายเขาจะมีปัญหากันหรือก่อนมีปัญหากันมาก่อนหรือเปล่า
อันนี้เขาก็ไม่ทราบค่ะนะฮะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางฝั่งของกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ย
ตามทางฝั่งผู้ตายเนี่ยไปที่ห้องนะครับแต่ไม่รู้ไปตามคนไหนอะไรยังไง
ว่าบุกไปในห้องเขาแล้วก็ไปทำร้ายเขาด้วยนี่นะฮะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เด็กวัยสิบแปดปีต้องมาเสียชีวิตจากเรื่องแบบนี้อีกแล้ว